ก็ชิงชัยเหรียญทองกันอย่างเข้มข้นนะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามความเคลื่อนไหวการแข่งขันกีฬาแห่งชาติได้ในทุกช่วงข่าว
ไทยรัฐทีวีมาอัปเดตกันอย่างต่อเนื่องว่าจังหวัดของคุณผู้ชมได้รับเหรียญทองอะไรเพิ่มหรือเปล่าค่ะ
จากการแข่งขันกีฬาแห่งชาตินะคะไปต่อกันที่การแข่งขันกีฬานักเรียนและกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ สามสิบเจ็ด กันบ้างค่ะ
ซึ่งการแข่งขันครั้งนี้นะคะผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาซึ่งจะเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันบอกว่าจะทุ่มงบประมาณในการจัดถึง ยี่สิบเอ็ด ล้านบาทเลยค่ะ
นครศรีธรรมราชค่ะเป็นประธานแถลงข่าวการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติ
ครั้งที่ สามสิบเจ็ด นะคะหรือว่านครศรีธรรมราชเกม
ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชจะเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน
ระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงสามสิบเอ็ด มกราคมปีหน้าค่ะ
โดยในการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาตินี้
นะคะจะชิงชัยกัน สิบ ชนิดกีฬา ซึ่งในปีนี้ค่ะเจ้าภาพก็เลือกใช้วัวชนนำชัยเป็นมาสคอตประจำการแข่งขัน และคาดว่าจะมีนักกีฬาและผู้เกี่ยวข้องเข้าร่วมมากกว่า หนึ่งหมื่น คนเลยค่ะ
โดยผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชก็กล่าวนะคะว่า
ครั้งนี้จังหวัดใช้งบประมาณกว่า ยี่สิบเอ็ด ล้านบาทในการดำเนินการ
และก็ตั้งเป้าที่จะเป็นเจ้าเหรียญทองด้วยค่ะ